เรื่องของแรงงานต่างด้าวถูกลักลอบนำเข้ามาในไทยเนี่ยเจอแทบทุกวัน

บางส่วนก็ต้องมาทำงานในไทยต้องการทำงานในไทยนั่นแหละ
บางส่วนต้องการผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้าน

ล่าสุดไปจับได้ที่แม่สอดจังหวัดตากนะฮะ
กว่าจะจับได้เนี่ย คือขับรถเนี่ยซิ่งแหกด่านต้องไล่ยิงกันเลยนะฮะ
นี่ฮะกระบะคันนี้นะครับสามทุ่มห้าสิบสองนาทีของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจทหารตั้งจุดตรวจความมั่นคงที่บ้านห้วยเย่า
ถนนสายเอเชียสิบสองคือสายแม่สอดอำเภอเมืองตากอยู่ที่ด่านแม่ละเมา

ที่แม่สอดกระบะสี่ประตูเมื่อสักครู่นี้
ผ้าใบสีดำคุมด้านท้ายกระบะเนี่ยขับมาอย่างเร็วเลย
เจอด่านไม่จอดแหกด่านเลยนะครับ
ชุดตรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องขับรถไล่กันนะฮะ
ช่วงแรกก็ต้องยิงไล่ด้วยเปิดไซเรนไล่ไป
คนขับกระบะก็เร่งเครื่องหลบหนีต่อ
บางจุดนี่ขับย้อนสอนหนี เจ้าหน้าที่เนี่ยยิงยางรถกระบะต้องการ
ให้หยุดนะครับโดนไปช่วงแรกก็ไม่หยุดนะหนีไป
ถึงเส้นทางหมู่บ้านปูแป้บ้านปางควายนะครับ
โดนล้อหลังอีกแตกไปสามเส้น ต้องจอดนะฮะ
ไปต่อไม่ได้ แล้วก็ปิดล้อมเพื่อจับกลุ่มคนร้ายนี่ฮะ
สภาพรถคันนี้ ก็คือเย็นไปหมดเลยดูล้อสิคะ
แต่คนขับรถกระบะเนี่ยหนีไปได้ อืม
คือมันมืดด้วยแล้วคาดว่าเป็นคนไทยคงชำนาญเส้นทาง
อันนี้คราบน้ำมันหรือรอยเลือดคะ เลือดเหรอคะ เลือดฮะ
บางจุดมันเข้าตัวถังใช่ไหม
เก้าคน โดนกระสุนเนี่ยไปหกคน โอ้โห โอ้โห
มีเก้าคนหนีไปได้สามเหลือหกคน
แล้วโดนกระสุนไปสี่คน อืม
นี่คือผู้ที่บาดเจ็บนะครับอีกสองคนเนี่ยไม่โดนกระสุนนะฮะ

คนที่ไม่โดนกระสุนบาดเจ็บเนี่ย
ถูกคุมตัวไปที่สพพวที่อำเภอแม่สอดนะฮะ
ส่วนกระบะเดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อว่าทะเบียนรถคันนี้
มีใครเป็นผู้ครอบครองแบบไหนอะไรยังไงนี่นะฮะส่วนคนขับกระบะเนี่ย
หลบหนีไปได้ค่ะวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่ยังคุยกันถึงเรื่องนี้อยู่เลย
บอกโอ้โหไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันแบบเมื่อคืนที่ผ่านมา
นี่มีเรื่องแรงงานต่างด้าวเยอะไหมที่เขาทำนะ

เยอะ อ๋อ

ตำรวจสพพวบอกว่าตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าคนขับกระบะที่พาแรงงานต่างด้าวหนีมาเนี่ย
เป็นใครนะฮะเป็นชาวไทย ชายชาวไทยภูเขาอายุสัก